ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อยเราจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าหยกฟ้า
หยกฟ้าเนี่ยเป็นควายแสนรู้นะคะคุณ

ควายแสนรู้ค่ะคือมันสามารถคุกเข่าไหว้พระแล้วก็ถวายปัจจัยกับพระสงฆ์ได้เลยนะคะ
นี่ไง นี่นี่น่ารักไหม

คือน่ารักมากนะเอาจริงนะมันน่ารักควายมันน่ารักเนอะ
เออควายแสนรู้ตัวนี้เพศเมียชื่อว่าเจ้าหยกฟ้านะคะ
เขาถูกเลี้ยงเอาไว้ในไร่ซับพาลีพื้นที่บ้านติดใต้ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

คุณถนอมพาลีเจ้าของควายแล้วก็เจ้าของไร่วัยหกสิบสามปี

ควายเนี่ยเป็นควายนมที่เอานมมาใช้ได้นะคะ
แล้วก็มีรูปร่างที่สมส่วนสวยงามด้วย
มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากควายทั่วไปก็คือสามารถคุกเข่า

ค่ะย่อขาหน้าลงกับพื้นคล้ายแบบสวัสดีหรือทักทายอย่างนี้
เป็นมิตรกับทุกคนเลย
แล้ววันก่อนนะคุณมีพระสงฆ์สองรูปแวะไปที่ไร่แห่งนี้เห็นไหม
ก็อยากจะเห็นกับตาว่าเอ๊ะเจ้าเจ้าหยกหยกฟ้านี่เป็นยังไงนะ
หลังได้รู้ข่าวเรื่องความแสนรู้ของเจ้าหยกฟ้าไปเห็นไหมคะ

ก็พานี่พาเจ้าหยกฟ้าออกมาคุกเข่า
ต่อหน้าพระสงฆ์เหมือนหมอบใช่ไหม
แล้วก็ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ด้วย
อ๋อเหรอ ใช่ตอนนี้เจ้าหยกฟ้าตั้งท้องด้วยนะคะ

เมื่อเจ้าของไร่บอกว่าให้คุกเข่าก็คุกเข่าเลย

แสนรู้น่ารักไปดูความน่ารักของเจ้าหยกฟ้ากันต่อหน่อยจ้า
เอาถวายจุดกุญแจพระอีกน้อยลูกถวายจุดนั่งลงนั่งลง ผู้ลงผู้ลงเร็วๆซาซาซาถวาย
ให้พร ให้ เอาให้พร

พรไปด้วย รู้ภาษามากเลยอะ
หลังจากคุกเข่าลงแล้วนะพระท่านก็ให้ศีลให้พรนะคะจนเรียบร้อย
หยกฟ้าก็ลุกขึ้นยืนตามปกติเลย
เจ้าของไร่บอกว่าเพิ่งจะลองให้เจ้าหยกฟ้าเนี่ยคุกเข่าถวายปัจจัยต่อหน้าพระสงฆ์แบบนี้นะ
เนี่ยซึ่งวันแรกที่ลองทำก็ทำได้ดีแล้วเหมือนรู้ภาษาเหมือนฟังคำสั่งออกเลย
แล้วดีใจมากที่มันทำตามแบบว่านอนสอนง่ายนะคะ
เป็นควายที่เชื่องแล้วก็แบบเป็นมิตรต่อทุกคน น่ารักเนอะ ค่ะ น่ารัก